คุณผู้ชมครับเพจดังออกมาเตือนเลยนะครับ
ที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก

ปลาร้าน้ำปลาร้าใส่น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วดื่มอึ๊กอึ๊กอึ๊กโอ้โห
หมดแก้วเลยครับเขาเตือนว่าเดี๋ยวจะเป็นอันตรายนะครับ

ขอเชิญสมาชิกบนรถทัวร์นะคะ ดื่มน้ำก่อน
นี่แหละตำส้มตำให้ทาน
ไม่อยากจินตนาการเลยค่ะ โอ้โห ครับ
เป็นตามหนวดหมึกฮะ ระหว่างรีวิว
เขาบอกว่าคอแห้งขอซดน้ำเย็นหน่อยแล้วเห็นไหมครับ
เอาแก้วใส่น้ำแข็งมาแล้วเปิดน้ำที่อยู่ในขวดน้ำปลาร้า
ลงเต็มแก้วแล้วก็ดื่มอึก อึกอึกอึกดับ กระหาย โอ้โหกระแสโซเชียลมีเดียมาสิครับ อื้อ ฮือค่ะ
กังวลว่าคุณกินน้ำปลาร้าแบบนี้ดื่มน้ำปลาร้าแบบนี้
มันจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหมนะ ครับแล้วเดี๋ยวถ้าเด็กมาดูคอนเทนต์คุณเนี่ย อาค่ะ
นะแล้วไปทำตามเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
ส่วนบางส่วนก็บอกว่าก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัวของเขา
แต่ว่าเพจดราม่าแอดดิกครับซึ่ง แอดมิน เป็น คุณหมอวิทยวัฒน์เคยเป็น สมาชิกบน รถทัวร์นะคะ
สิริประชัยนะครับท่านโพสต์ให้ความรู้บอกว่า ถ้าเป็นน้ำปลาร้าจริงนะ
จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกกะปิน้ำปลาซีอิ๊วซึ่งทั้งหมดนะครับ
เป็นเครื่องปรุงรสที่มีรสเค็มโซเดียมสูงนะ
เครื่องปรุงเหล่านี้จะใส่จะปรุงอาหารก็ใส่ในปริมาณพอ
พอเหมาะพอสมอย่าใส่เยอะเกินไปเพราะความเค็มเนี่ย
มันจะส่งผลต่อสุขภาพความดันสูงโรคหัวใจ
ในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้นะเอือกเอื้อกเอื้อกลงไปแบบนี้นะ
กระทบต่อร่างกายสูงทีเดียวครับก็เตือนไปยังผู้ปกครองนะครับ
นะครับชี้แจงผ่านข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่า
รีวิวกินน้ำปลาร้าเป็นเพียงคอนเทนต์แล้วน้ำที่กินกินคือโกโก้
แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็เคยกินน้ำปลาร้าโชว์บ้างแหละแต่สีไม่ใช่แบบนี้
ทั้งนี้หากทำให้หลายคนเข้าใจผิดขอใช้พื้นที่นี้ขอโทษด้วยครับ

แก้วในชุดสีดำเลยใช่ไหมคะ

ใช่ ส่วนบางแก้วบางคลิปเนี่ยเป็นปลาร้า
บางคลิปก็เป็นปลาร้าผสมกับโกโก้
ลองเทียบกันดู มันจะมีความหนืดกว่าน้ำ
แล้วสีเนี่ยมันจะออกน้ำตาลแล้วมันจะมีเกล็ดๆสีเงินเงินนิดนึง
เป็นเหมือน feel เกล็ดปลานิดนิดนึง
แต่โกโก้เนี่ยคือมันจะดำน้ำตาลไปเลยจนน้ำมันจะไหลโจ๊กออกมาเลย

ขอโทษหลายๆคนด้วยที่ทำให้รู้สึกไม่ดีเลย
แล้วก็มีความรู้สึกว่าคอนเทนต์มันไม่โอเคยังไงก็ต้องขอโทษค่ะ
แล้วก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ
คลิปนี้ก็อุทาหรณ์จริงนะคะทั้งคนทำคอนเทนต์ด้วย
แล้วคนที่เสพโซเชียลด้วย ใช่ครับ
บางทีมันก็ไม่ได้จริงไปซะทั้งหมดนะคะแล้วก็การทำคอนเทนต์
บางทีก็อาจจะทำให้คนเข้าใจผิดไปได้นะคะแล้วก็จะเกิด อันตรายค่ะครับ